เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะพาไปที่ระยองทหารเนี่ยนะ
ล้อมเลยเป็นรั้วลวดหนามในแคมป์คนงาน
เพราะว่าไปตรวจสอบที่นี่เนี่ยปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเนี่ยนะคะผู้ว่าชาญยนะเอี่ยมแสงก็เปิดเผยยอด
ผู้ติดโควิดรายใหม่เนี่ยมี ห้าสิบสอง ราย ในจำนวน ห้าสิบสอง ราย
ก็กระจายไปอยู่สี่อำเภอค่ะอยู่ที่อำเภอปลวกแดงเนี่ยยี่สิบสามราย
แล้วก็นิคมพัฒนาอีกหนึ่งรายรวมถึงมีผู้ป่วยจากต่างจังหวัด
เข้ามารักษาตัวในพื้นที่อีกสิบรายทีนี้ก็จะ
มีความเชื่อมโยงกับคนติดเชื้อก่อนหน้านี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในครอบครัว
เป็นเพื่อนร่วมงานที่ไปในพื้นที่เสี่ยงจนได้รับเชื้อมานะคะ
ทีนี้ดูบรรยากาศที่ทั้งฝ่ายปกครองทั้งทหารเนี่ย
เอารั้วลวดหนามไปล้อมแคมป์แรงงานต่างด้าว
นี่คือแคมป์ในสวนยางพารานิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยาง
ที่ตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
เนี่ยดูสิกลุ่มแรงงานเขาอยู่ในตรงนี้เนี่ย
หลายร้อยคนแล้วปรากฏว่ามีคนติดเชื้อในแคมป์นี้
ดังนั้นเขาก็ต้องการป้องกันไม่ให้มีการออกนอกพื้นที่
ไม่มีการเคลื่อนย้ายก็เลยต้องล้อมลวดหนามไว้แบบนี้
แล้วก็กักตัวกลุ่มเสี่ยงไปจำนวนนึงด้วยนะคะ
ครับเพราะว่าจากพื้นที่ของกรุงเทพก็เป็นตัวอย่างนะ
ทำให้จังหวัดต่างเขาก็มีการเฝ้าระวังแคมป์คนงานด้วยนะฮะ

ส่วนจังหวัดชายแดนอย่างสะแก้วหวั่นอยู่นะ
กลัวว่าแรงงานที่ออกจากพื้นที่ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล
ตามคำสั่งหกจังหวัดเข้มข้นเนี่ย
กลัวว่าจะหนีไปชายแดนเพื่อจะกลับประเทศของตน

ทีนี้สะแก้วนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ
มีคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจบนถนนสายหลัก
มุ่งหน้าเข้าจังหวัดสะแก้วและในอีกห้าเส้นทางเลยนะฮะ
เพื่อเป็นการคัดกรองคนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ

คือกรุงเทพปริมณฑลนะฮะ

ก็คือฉะเชิงเซาสระบุรีเพชรบุรีชนบุรีและตรังเลย
เขาบอกว่าถ้ามาจากกลุ่มจังหวัดเหล่านี้

ทุกคนต้องลงจากรถลงมาตรวจวัดอุณหภูมิ

แสดงตัวตนแสดงบัตรแสดงการรับรองอะไรต่างเหล่านี้นะครับ

แล้วก็ไม่อนุญาตให้กลับเข้าที่พักได้
แล้วก็กลับเข้าที่พักได้แต่ต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนะครับ
ตามสถานที่ที่ทางด้านของชุมชนท้องถิ่นเขากำหนดไว้
ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของท่านเองหรือถ้าไม่ใช่บ้านเนี่ย

ก็ต้องไปตามสถานที่ที่ชุมชนเขาจัดไว้
เช่นอาคารต่างอาคารโรงเรียนอาคารเทศบาลโรงพยาบาลสนาม

ลงมาขออนุญาตดูบัตรหน่อยนะครับ

เขาก็เลยมีการเข้มงวดในเรื่องของการตรวจตรามากยิ่งขึ้น
เพราะทุกคันเปิดกระจกทุกคันนะฮะ
แล้วก็สอบถามนะเดินทางมาจากจังหวัดไหน

นอกจากเรื่องของการตรวจรถราตรวจการเดินทางแล้ว
ก็มีคำสั่งเรื่องของปิดโรงเรียนค่ะ
ปิดแล้ว ยี่สิบหก แห่งจากทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสิบ แห่ง

เพราะว่าไปตรวจเจอทั้งครูทั้งเด็กติดเชื้อสิบราย
ทีนี้ก็เลยไม่ได้สั่งปิดทั้งหมดอย่างที่บอกค่ะ

ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดไปแล้ว
ฉีดไปมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
ปรับมาตรการให้มันเข้มข้นขึ้นไหมเพิ่มขึ้นไหม
หรือว่าลดหย่อนผ่อนคลายมาตรการต่างลง

ส่วนที่ปัตตานีค่ะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตรายใหม่จากโควิด
สายพันธุ์แอฟริกาหรือว่าสายพันธุ์เบต้าหนึ่งราย
ซึ่งสายพันธุ์นี้อย่างที่บอกค่ะมันอาจจะไม่ได้แพร่เร็วก็จริง
แต่กังวลเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนว่าวัคซีนมันจะสามารถป้องกันได้หรือเปล่า
แล้วก็เชื้อที่รุนแรงนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตนี้เป็นเพศชายอายุห้าสิบห้าปี
ชาวตำบลเขาตูมอำเภอยะรังนะคะ แล้วยอดเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยมีหนึ่งร้อยคนทำให้มีผู้ป่วยสะสมเนี่ยนะคะสองพันหนึ่งร้อยสามคน
ยังเยอะอยู่นะฮะสำหรับพื้นที่ของปัตตานีนะฮะแล้วก็ยอดหนึ่งร้อยลาย
ก็มารวมอยู่ในยอดที่ทางสบครายงานวันนี้นะครับ
แล้วก็ผู้ป่วยที่ปัตตานีที่รักษาหายแล้วเนี่ยนะคะแปดร้อยสามสิบหกราย
ก็เลยทำให้โรงพยาบาลปัตตานีก็ต้องคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ปรากฏว่าพอคัดกรองไปมาเนี่ยเจอคนที่มีผลเป็นบวกก็คือติดเชื้ออีกนะคะ
แล้วก็มีคำสั่งปิดหมู่บ้านที่มีผู้ติดเชื้อกับมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้ว
ทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน แปด ตำบลในพื้นที่ สาม อำเภอนะคะ
ส่วนมัศยิตก็ปิดค่ะปิดหลายแห่งด้วย
ขอความร่วมมือผู้นำในท้องถิ่นกำชับลูกบ้าน

แล้วผู้ว่าก็เตรียมที่จะยกระดับมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาด
คือถ้าเกิดออกนอกพื้นที่ปัตตานีเนี่ยจะต้องมีเอกสารรับรองนะ
แล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันที่มันเกินกว่า ยี่สิบ คนด้วยนะคะ
ส่วนยอดของจังหวัดอื่นเดี๋ยวเราพยายามรวบรวมให้นะฮะ
อย่างตัวอย่างก็คือเพชรบุรีก็มียอดติดเชื้อ
พุ่งไปอีก แปดสิบเจ็ด รายสำหรับประจำวันนี้
ชนบุรียังน่าห่วงนะครับเจอสองคลัสเตอร์
รวมทั้งหมดของจังหวัดอีก หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย
นนทบุรีนะฮะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าราย
โอ้โหทะลุร้อยขึ้นไปในแต่ละจังหวัดเลยนะครับ